พักที่บอกว่ามัดกันเป็นข้าวต้มมัด

นี่แหละกระดานมานักข่าวพร้อม
คุณชูวิทย์ก็เริ่มร่ายเลยค่ะเล่าให้ฟัง
ไมค์ที่ติดในไทยคุณชูวิทย์อันนี้ขอแอบแซวหน่อย
สมัยนี้เขาต้องมีอย่างนี้ใช่ไหมติดปกเสื้อ
แล้วทุกคนอยากได้เสียงคุณชูวิทย์ไง

คุณชูวิทย์เมื่อวานนี้ก็แถลงข่าวนะคะ

แล้วก็เอาหลักฐานเรื่องดีลการจัดตั้งรัฐบาล

คุณชูวิทย์บอกว่าที่ออกมาแถลงเนี่ย

เพราะว่ามีการปล้นคะแนนประชาชนที่มาจากการเลือกตั้ง
แล้วผลจากการเลือกตั้งแสดงชัดเจนแล้วว่าฝั่งประชาธิปไตยน่ะชนะ

ดูก็รู้ว่าความตั้งใจจะให้ล่มมาตั้งแต่วันแรกแล้ว
แล้วรอยร้าวที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ย
มันเริ่มได้กลิ่นมาตั้งแต่วันเลือกประธานสภาแล้วนะ
หลังจากนั้นวันโหวตนายกรอบแรก สิบสาม กรกฎาคม

พอมาโหวตรอบสองอ้าวก็โหวตไม่ได้อีก
แล้วก็จะโหวตรอบสามก็เลื่อน
สุดท้ายสามสิงหานี่มันจะมาจบไหมเนี่ย

ใช่ค่ะเพื่อไทยเองได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็มีการเทียบเชิญพักฝั่งคั่วตรงข้าม
เสียงมาคุยเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
แต่ท้ายที่สุดมันจบลงที่ซุปเปอร์ดีล

ภาพเนี่ยเป็นภาพวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมตอนบ่ายสามภาพนี้เลย

เห็นใครบ้างคะในภาพที่ไม่ได้เบลอ
นี่ค่ะนายประพัทธ์โพธสุทน
เลขาภักดิ์ชาติไทยพัฒนาไปหาคุณทักษิณ

แล้วในภาพมีคุณยิ่งลักษณ์ที่เราเห็นคุณพายัพชินวัฒน์อยู่ด้วยนะคะ
แล้วไม่ใช่แค่ภาพนี้ภาพเดียวนะพี่บุ๊คคุณผู้ชม
ยังมีอีกอีกภาพเนี่ยที่คุณประพัฒน์กับคุณทักษิณเนี่ย
ยกมือไหว้เนี่ยทักทายกัน

แล้วก่อนหน้านั้นน่ะมีแก่นำเพื่อไทยแก่นำแบบพักอื่นนะคะ
นี่เขาบอกว่ากลุ่มทหารกลุ่มนายทุนผู้นำจิตวิญญาณพักอะไรต่างเนี่ย

เรียกว่าเป็นซุปเปอร์ดีล

มันไม่ใช่เป็นการดิวธรรมดานะ
ก็นี่แหละเกมนี้เนี่ยคนคุมเกมคือคุณทักษิณ

คุณชูวิทย์บอกไว้แบบนี้ลองฟังหน่อยมา
ซุปเปอร์ดีลของคุณชูวิทย์ที่ว่านี้ค่ะ
ซุปเปอร์ดีลก็คือ ท่านทักษิณกลับมา
เมื่อกลับมาแล้ว ก็ถ้าไม่
ผมพูดลึกอีกหน่อยนะถ้าไม่ปล่อยมาผมก็จะไม่ทำดีลนี้
คุณอาจจะดูว่าจะเป็นตัวประกัน
แต่ผมดูว่าเป็นคนคุมเกม
การกลับมากลับได้เวลาเป็นร้อยเป็นพัน
เวลาไหนคุณไม่กลับ มากลับเวลาไคลแม็กซ์
แล้วคุณชูวิทย์บอกด้วยนะคะ บอกว่าก่อนที่คุณทักษิณ
จะเข้ามาคุมเกมเนี่ยต้องเข้ามาเป็นตัวประกันก่อนแล้วพัดถึงกลับมา
ก็คือต้องได้กลับมาไทยให้ได้
แล้วก็จะมีการเลือกนายกครั้งที่ สี่ เพื่อเป็นตัวประ
กันหลังจากนั้นแหละก็ตกลงกันตามดีลค่ะ
คุณทักษิณก็จะได้ออกจากเรือนจำ
แล้วคุณชูวิทย์บอกด้วยนะคะ บอกว่าดีลนี้คือดีลผสม
เพื่ออะไรเพื่อที่จะแยกข้าวต้มมัด ออกครั้งนี้
ผมคิดเอาเนี่ย แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ แปด สิบเปอร์เซ็เข้าสูตรมา พิฆาต ส้ม พิฆาตก้าวไกลเขาใช้ สูตรไหน
สูตรเหลืองแดงค่ะ ให้ภูมิใจไทยเนี่ยเป็นแกนนำในการจัด
ฐบาลเลย ให้หนูเนี่ยไปงับงับงับงับ กัดไอ้ที่มัดข้าวต้มมัดออกซะหน่อยใช่ ตอกที่มัดข้าวต้มมัดนั่นแหละ แล้วไม่ต้องชวนก้าวไกลมาร่วมรัฐบาล อ้าวภูมิใจไทยก็จะจับมือกับเพื่อไทยแล้วก็พลังประชารัฐ
ตัวเลขนี้เลยมาไงคุณผู้ชม
มันเกิดจากเพื่อไทยพลังประชารัฐนะคะภูมิใจไทย
แล้วก็ผลักให้อีกฝั่งหนึ่งคือก้าวไกลประชาธิปัตย
แล้วก็รวมไทยสร้างชาติไปเป็นฝ่ายค้าน
คุณผู้ชมดูเปรียบเทียบสิ คือฝ่ายค้าน สองร้อยยี่สิบเอ็ด เสียงนะคะ

เดี๋ยวขอดูฝ่ายรัฐบาลหน่อยมีประชาชาติด้วยนะ

เพราะว่าเอาจริงคือฝ่ายค้านจะเหลืออยู่แค่สามพักแค่นี้ค่ะ
แล้วก็จะมีสามพักเล็กข้างล่างด้วยไทยสร้างไทยด้วย
ใช่ค่ะ ประชาธิปัตย์นะนะ
ทีนี้คุณผู้ชม การโหวตนายกครั้งที่สามเนี่ย
อาจารย์วันนอนนัดประชุมสภาคุณชูวิทย์บอกว่า
อันนั้นน่ะตัวหลอก เอ้า เอาหรอ ตัวหลอกแสดงว่าเป็นแคนดิเดตตัวหลอกของเพื่อไทยเหรอ คือคือคุณชูวิทย์บอกแบบนี้ คุณชูวิทย์บอกแบบนี้ตัวหลอกนะ
นัดประชุมสภาถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงวันที่ สี่ สิงหาคมเนี่ยในวันนั้นจะไม่ได้นายกรัฐมนตรี
จะเป็นการเสนอชื่อตัวหลอกเข้าไปให้โหวต
นักข่าวก็ถามตัวหลอกจากพักไหนพักเพื่อไทยเหรอ
คุณชูวิทย์บอกมาถูกทางแล้วนักข่าว
นักข่าวถามต่อตัวหลอกคนนั้นเป็นคนที่มีอายุหน่อยใช่ไหม

คนของพรรคเพื่อไทยใช่ไหมก็จะมีอยู่คนนึง
นะฮะชัยเกษมใช่ไหม
ใช่ค่ะมีอาจารย์ชัยเกษม ใช่ฮะ
คุณชูวิทย์บอกมาถูกทางแล้วนักข่าวนั่นแหละตัวหลอก
ลองดูไหมล่ะสามสิงหาถึงเป็นตัวหลอกไง

ก็สามสิงหามันถึงเป็นตัวหลอกไง อ๋อ แต่ที่จริงคือจะเป็นอีก ใช่ก็รอบที่สี่ไงผมบอกว่าอาจจะเป็นรอบที่สี่ไง
อันนี้มันรอบที่สามมันอาจจะยังไม่แผนนี้ไม่
เพื่อให้คุณรู้ว่าโอ้โหมันยังแม็กแพ็กกันแน่นอยู่นะสว.
ก็ยังไม่ยอมกระทืบเท้าไม่โหวตให้ไม่โหวตให้
เพื่อให้ประชาชนเห็นว่าเอ้าก็ไม่มีทางไปแล้วเนี่ย
ใช่ไหมแต่ถ้าครั้งต่อไปผมก็ต้องไปเลือกภูมิใจไทยแล้วล่ะ
ให้ภูมิใจไทยเป็นคนจัดเลย
ก็สามสิงหามันถึงเป็นตัวหลอกไง เออเนี่ย
คุณชูวิทย์เนี่ยโหตีตารางตีวันให้เลยนะฮะ
ว่าตัวหลอกจะเกิดขึ้นในการโหวตนายกครั้งที่๓
ส่วนโหวตนายกครั้งที่สี่จนกระทั่งได้นายกและคณะรัฐมนตรีคือ สิบห้า
สิงหาคม ซึ่งครั้งนั้นคุณชูวิทย์บอกว่า จะเป็นภูมิใจ ไทยใช่ไหม การเสนอชื่อ ใน

ใช่ค่ะก็นี่แหละที่คุณ ชูวิทย์บอ กว่าคนสูงเนี่ยนะ เป็นผู้ สมควรได้รับการ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าว่าที่นายกคนต่อไปเนี่ยจะมีขงเบ้ง อยู่เบื้องหลัง โอ้

ใช่ขงเบ้งคือใครอะก็คนที่รู้จักกันในวงการหุ้นที่ดิน
แล้วก็อสังหาริมทรัพย์แลดูเงาดำสิคุณผู้ชม

วันนี้เขาทำไซส์เหมือนจะตรงกับตัวจริงเลยหรือเปล่า

นี่สูงกว่าคุณชูวิทย์น่าจะสูงสักร้อยเก้าสิบกว่านี่แหละค่ะ

ทีนี้คุณชูวิทย์มั่นใจด้วยนะ บอกว่าบิ๊กป้อมไม่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว

บอกว่าบิ๊กป้อมจะวางมือทางการเมืองสละเส้นทางการเมืองให้ใครคุณให้น้อง
ใช่แล้วน้องชายคือพลตำรวจเอกพัชรวาสวงสุวรรณไง
เขาจะมารับตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยเพราะว่าพลเอกประวิทย์อะ
จองไว้ขอไว้ให้น้องชายเรียบร้อยแล้ว
บอกว่าเป็นกระทรวงที่บิ๊กป้อมคาดหวัง

แล้วคุณทักษิณเนี่ยตอนนี้มีข้อมูลว่าคุณทักษิณอยู่ที่กัมพูชา
สิ่งที่คุณทักษิณจะทำเมื่อเหยียบมาตุภูมิแผ่นดินแม่

คุณชูวิทย์บอกว่าก็คุกเข่าพนมมือแล้วก็ก้มกราบนะคะ

นักข่าวถามอีกนะฮะว่ามั่นใจ
ขณะนี้คุณทักษิณคือบอกว่ากลับนักข่าวถามว่า

คุณชูวิทย์บอกแบบนี้ไม่ได้

ยกสิบห้าได้คอรมออะไรต่างนานาเหล่านี้นะครับ
แล้วก็มีปูดมานะว่าคุณทักษิณเนี่ย

ย้ำอีกทีนะคุณผู้ชมนี่เป็นการคาดการณ์ของคุณชูวิทย์

เราก็นำเสนอให้เราไม่ได้ชี้ชัดว่ามันจะเป็นไปตามนั้น